ด้านหลังนี้ใครจะไม่ช็อก
เกิดขึ้นในโรงพยาบาลแท้พี่เบิร์ต
เพิ่งคลอดลูกเมื่อวันที่สิบเอ็ด ตีสามครึ่งวันที่สิบสาม
ลูกชายที่เพิ่งคลอดโดนคนคนนี้ที่อยู่หลังพี่เบิร์ต

เดี๋ยวคือเมื่อกี้ตอนตอนโปรยปิดเบรกอะ

แล้วขากลับมันมีจังหวะนี่จังหวะนี้เลยคุณผู้ชม

แล้วก็หิ้วไปเด็กอายุสองวันคุณผู้ชม
พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
และที่ สำคั ญคือท้ายที่สุดเนี่ย จะดู work

คุณแม่เนี่ยนางสาวยุภารัฐเทศนามอายุ ยี่สิบหก ปี

แม่เล่าให้ฟังว่ามาคลอดลูกที่โรงพยาบาลบางเลน

ลูกชายหนักสามโลสุขภาพร่างกายก็แข็งแรงดี

ห้องรวมของโรงพยาบาลก็อยู่กันห้าถึงหกเตียง
ทีนี้ แม่เด็กบอกว่าโรงพยาบาลเขาต้องอุ้มเด็กมาให้นม

ทีนี้ตอนตีสามตีสามครึ่งเมื่อวานนี้ค่ะ

ก็เข้าใจแหละทั้งอ่อนเพลียอ่อนแรงด้วยค่ะ
รู้สึกตัวอีกทีนึงเกือบตีสี่แล้ว

ลูกไปไหนก็คิดว่าพยาบาลอุ้มไปหรือเปล่าคุณพยาบาลคะ

ก็เมื่อกี้ก็ให้นอนอยู่กับคุณแม่นี่ไม่ได้เอาไปไหน

แล้วไปแจ้งตำรวจสพบังเลนคุณผู้ชมหน้าจอเนี่ย
คือไทม์ไลน์ให้เห็นเลยนะ
ว่าตอนตีสามครึ่งยังนอนให้นมลูกอยู่

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
พอแม่เด็กตื่นมาตอนตีสี่ไม่เจอลูก
มีการโพสต์ตามหาตอน สิบเอ็ด โมง

แฮชแท็กตามหาบุคคลในภาพ

ขโมยเด็กผู้ชายแรกคลอด

ประมาณตีสามครึ่งของวันที่ สิบสาม
ที่ผ่านมาท่านใดรู้จักแจ้งรายละเอียดมาที

แล้วเขาก็มาเหมือนกับส่องดูห้องต่าง
ห้องผู้ป่วยที่ผู้ป่วยก็นอนพักฟื้นอยู่นะคะ

คือแบบเอ๊ะเรื่องของความปลอดภัยเนอะ
ที่จะให้เข้ามาไม่ว่าจะมาเยี่ยมญาติหรือมาเยี่ยมใครดูสิ

พอเฉง้อดูเห็นมาในห้องนี้แล้ว

จังหวะนี้เหมือนกับเอาเด็กใส่ถุงน่ะ
แล้วก็หิ้วออกไปออกจากโรงพยาบาลขี่มอเตอร์ไซค์
เอาเด็กแขวนอยู่เอาถุงนี้แขวนอยู่ตรงแฮนด์

แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยค่ะ

เห็นถุงใช่ไหมอยู่ที่แฮนด์ทางฝั่งซ้ายมือ

ปกติถ้าเกิดมาเยี่ยมญาติเนี่ยมันก็ไม่ใช่มาเวลานี้อยู่แล้วไหม
จากการไปตรวจสอบประวัติผู้ชายคนนี้ค่ะ
อยู่ในพื้นที่อำเภอบางเลนที่นครปฐม
บ้านอยู่ตรงข้ามบ้านของเด็ก
วัยแปดเดือนที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเมื่อแปดเดือนก่อน

คือเขาบอกว่าตรวจสอบประวัติแล้ว
ผู้ชายคนนั้นน่ะบ้านอยู่ตรงข้าม

ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องบุกเข้าไปจับกลุ่มสิ
นายนันทจักรสินประเสริฐอายุสี่สิบสามปี

สภาพน้องเนี่ยคือโอ้โหเบ้าตาปูดบวม

เอาตัวน้องไปแล้วทำไมน้องถึงเป็นแบบนี้คะ
ก็เลยรีบเอาตัวของนายคนนี้นะนันทจักร
ส่งสพบังหลวงก่อนไปสอบปากคำก่อน

เจ้าหน้าที่นะมารีบมารับตัวเด็กไปดูแล
ไปตรวจสภาพร่างกายเลยแม่ของเด็กก็ร้องไห้

ดีใจแหละที่ได้ลูกกลับมาลูกยังมีชีวิตอยู่
แต่เสียใจทำไมลูกฉันที่อยู่ในอ้อมอกฉัน
ต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยเอาดูบรรยากาศจังหวะนี้ค่ะ
มองไกลไม่ชัด มองใกล้ไม่ชัด มองคอมพิวเตอร์
คุณแม่ใช่ไหมไม่เป็นไรได้คืนแล้วไม่เป็นไร

โอ้โหแม่ยังเจ็บแผลคลอดอยู่เลย

เช็ดน้ำตาใหญ่เลยจังหวะนี้ที่อุ้มเด็กมา
แล้วก็ส่งถึงมือของหมอให้ไปดูแล
ขอให้ไม่เป็นอะไรนะลูกแล้วนี่น้องโดนอะไรมา
เค้นสอบนายนันทจักรเขาสารภาพแบบนี้พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม

ผมอยากมีลูกอะตำรวจก็ตรวจสอบไงบอกว่าเอ๊ะนันทจักรแปลกนะ
คือมีบัญชีธนาคารอยู่หลายบัญชีแล้วมีหนี้สินเยอะด้วย
พนันออนไลน์ด้วยก็เลยให้ชุดสืบเนี่ยเร่งตรวจสอบ
เส้นทางทางการเงินซิว่าเอ๊ะอยากมีลูกจริงเหรอ
มันจะเกี่ยวกับการขโมยเด็กเอาไปขาย หรืออะไร ยังไงไหมเออนั่นน่ะสิ
เพราะพอมีหนี้สินแล้วก็ตั้งข้อหา
ทั้งเรื่องของการพรากผู้เยาว์กักขังหน่วงเหนียว
ทำร้ายร่างกายเพราะว่าตาน้องปูดบวมแบบนั้น
พาผู้ต้องหาไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลบางเลน

ไม่แน่ใจเหมือนกันพอมันเป็นแบบนี้แล้ว
เกี่ยวไหมกับคดีน้องต่อเต่า
มันจะต่อเนื่องกันไหมพี่ถ้าเกิดว่าไอ้คดีนี้เนี่ย
แน่นอนแหละว่ามันเป็นข่าวใหญ่โตตั้งแต่ต้นปีช่วงเดือนกุมภาค่ะ ครับ
แล้วพอมาทำแบบนี้อีกมันจะเกี่ยวอะไรกันไหม
แล้วทางด้านอาของนางสาวยุภารัฐ
นางสาวยุภารัฐเนี่ยคือแม่ของเด็กนะคะ
คือคุณอาเนี่ยไปที่สพบังเลน

ไปถึงด้วยอารมณ์แค้นใครมาทำกับหลานแบบนี้
เอาดูจังหวะนี้ค่ะที่ตะโกนด่าคนที่ขโมยหลานไปค่ะ
พี่หนูจะเชื่อได้ไงลูกจะเอาลูกไปเลี้ยงทำไมเขาเลี้ยงตัวเองเขาให้รอดเถอะไม่ต้องเอาลูกหนูไปเลี้ยงดำเนินการถึงที่สุดอะพี่
หนูเอาถึงที่สุดอยู่แล้ว

ถ้าเกิดไปช้ากว่านี้หลานมันจะตายได้
เพราะว่าหลานหนูเป็นแบบนี้หัวปูดสี่เซนตาเขียว
หนูอยากรู้ว่าเขาจะรับผิดชอบยังไง
นี่แหละอาของแม่เด็กเอาเรื่องอยู่นะ
มาทำแบบนี้ได้ยังไงมาทำแบบนี้กับเด็กได้ยังไง

ซึ่งตอนนี้ค่ะเด็กชายเนี่ยน้องตอนนี้น้องก็เกิดมากี่วันนะ
ยังอยู่ในความดูแลของคุณหมอที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐมนะคะ
น้องมีอาการตาซ้ายบวมเขียวหัวปูดบวมสี่เซน

เพราะว่ามันก็มีข้อมูลไงว่า
ตอนที่เอาเด็กไปไปซื้อนมกล่องให้เด็กกิน
ซึ่งในวัยนี้เนี่ยโหนมมันก็ต้องดูไงไม่ใช่เอานมอะไรก็ได้

ใช่ไง ขอให้อาการน้องไม่เป็นอะไรมากแล้วก็ดีขึ้นนะคะ